ไอ้ที่ว่าขายดีวันหนึ่งเนี่ยขายสักกี่จาน

เจ็ดโมงถึงบ่ายโมง เรา

มีคนแก่ให้มีคุณค่าหน่อย
ก็เลยมาลองขายดู

ดัดแปลงเรื่อยเขาฮิตอะไรแล้วก็จะมาทำ
ใช่ก็คือแล้วลูกค้าก็จะคอยตามว่าวันเรามีเมนูอะไรใหม่
คือคุณปู่ซึ่งเป็นน้องของคุณย่านะครับ
ได้สูตรมาจากเยอรมันนะครับ ครับ
ก็มาลองทำดูแล้วก็ดัดแปลงให้เข้ากับรสชาติ

ถึงเวลาออนทัวร์ค้นหาเมนูเส้นอนาชาติกับรายการเล่าเส้นเป็นเรื่องกันอีกเช่นเคยนะคะ
จากสัปดาห์ที่แล้วที่เราได้ไปออนทัวร์กันที่ตลาดลุงเพิ่ม
ซึ่งก็ได้พบกับเมนูขนมจีนน้ำยาปูสูตรเด็ดจากอำเภอบ้านบึงจังหวัดชนบุรี
ตามด้วยก๋วยเตี๋ยวต้มยำพิศนุโลกคุณนาเจ้าดังขายดีกว่า ยี่สิบ ปี
แล้วเดินทางต่อไปในซอยใกล้ตลาด
ที่ทำให้เราได้พบกับขนมจีนหมูย่างสูตรดั้งเดิม
จากเมืองโฮจิมินประเทศเวียดนาม
ที่ร้านคาเฟ่ลาเมซอง
ปิดท้ายกับอีหมี่เมนูเส้นโบราณจากอาเล็กราชวงศ์
ร้านอาหารจีนเจ้าเก่าแก่ที่เปิดขายมายาวนานกว่า เจ็ดสิบสี่ ปีกันมาแล้ว
และสัปดาห์สุดท้ายของการออนทัวร์ในแคมเปญ
ร้านเด่นตลาดดังในเดือนมิถุนายนนี้
ซึ่งคุณผู้ชมนะคะจะได้ฟินกับเมนูก๋วยเตี๋ยวต้มยำเจ้าดัง
ที่ทำสถิติขายได้กว่า สองร้อย ชามใน หก ชั่วโมง
เมนูบะหมี่เป็ดย่างสูตรเก่าแก่จากร้านฮารุสอนเป็ดย่าง
และเมนูยำขนมจีนจากร้านส้มตำป้านาง
เพื่อพบกับเรื่องราวของเมนูฟูซิลี่ผัดไส้กรอกโหระพา

ตอนนี้คุณน็อตของเราก็ช็อปรออยู่ข้างในตลาดแล้ว
เรามาเริ่มออนทัวร์ไปพร้อมกันเลยดีกว่าค่ะ
รายการที่พาคุณผู้ชมไปค้นหาเรื่องราวและที่มาของเมนูเส้นอนาชาติทั่วประเทศไทยครับ
วันนี้นะครับแหมเรามาสู้กับพระอาทิตย์กันหน่อยนะครับ
กลางกรุงเทพมหานครแบบนี้นะครับ

ตลาดที่รวบรวมสินค้าและอาหารการกินไว้มากมาย
สำหรับผู้คนพนักงานบริษัทบริเวณรัชโยธินแห่งนี้นะครับผม
แน่นอนครับตลาดแห่งนี้จะต้องมีเมนูเส้นให้คุณผู้ชมได้ค้นหา
เพราะฉะนั้นอย่ารอช้าตามผมไปสืบสาวราวเส้นพร้อมกันเลยครับ
เป็นนักเล่าเส้นที่ทุ่มเทเพื่อพวกเราจริงเลยนะคะ
แต่อากาศร้อนแบบนี้ไม่ต้องกลัวนะคะคุณน็อต
พวกเราชาวเล่าเส้นเป็นเรื่องจะอยู่เคียงข้างคุณน็อตเองค่ะ
จะพาไปประเดิมกันที่ร้านก๋วยเตี๋ยวต้มยำเจ้าดังขายดีประจำตลาดใช่ไหมคะ
งั้นตอนนี้พวกเราก็พร้อมแล้วตามคุณน็อตไปที่ร้านกันเลยดีกว่าค่ะ
สวัสดีครับพี่ติ๊กครับพี่ติ๊ก พี่ติ๊ก
ร้านพี่ติ๊กเตี๋ยต้มยำไข่ปูเขาบอกเป็นร้านที่ขายดีที่สุดในตลาดเลย

ไข่ฟูก็คือไข่ไก่ตีแล้วพอเอาใส่น้ำ เอาไข่เทใส่มันก็จะฟูขึ้นมา อืม

แต่เอาใส่น้ำเป็นต้มเป็นลวกอย่างนี้

ที่ว่าขายดีวันหนึ่งเนี่ยขายสักกี่จาน
ถ้ารวมถุงด้วยนะคะก็ตกสองร้อยกว่าค่ะ

เส้นปลาต้มยำน้ำข้นทะเลน้ำข้น
ได้ยินเหมือนกันใช่ไหมล่ะคะคุณผู้ชม
พี่ติ๊กเนี่ยเขาขายก๋วยเตี๋ยวได้กว่าสองร้อยชาม
ภายในหกชั่วโมงสุดยอดไปเลยค่ะ
ไหนขอดูหน่อยสิคะว่าทีเด็ดของร้านนี้เขาอยู่ตรงไหน
ทำไมถึงได้รับความนิยมมากมายขนาดนี้

ดูส่วนผสมของเมนูที่ขายดีที่สุดของร้าน

เตี๋ยวยำไข่ฟูคืออะไรครับ
เส้นปลา ค่ะต้มยำน้ำข้นเป็นทะเลน้ำข้น

ส่วนผสมของเส้นปลาต้มยำทะเลน้ำข้นมีอะไรบ้างเอ่ย

เส้นปลานี้นะฮะอันนี้เราสั่งมาที่ไหน

เยาวราชเลยนะเป็นปลาอะไรทำจากปลาอะไรรู้ไหม
ปลาหางเหลืองแล้วก็ปลาอินซีปลาน้ำดอกไม้ ปลาน้ำดอกไม้

อันนี้กุ้งค่ะปลาหมึก ค่ะแล้วก็ปลาเนื้อปลา

ถ้าเป็นทะเลก็จะมีเครื่องแค่นี้แต่ถ้าเป็นส่วนของลูกชิ้นจะมีทุกอย่างเลย

ลูกชิ้นก็มีลูกชิ้นหมูหมูคือกล้วยหมูยอหมูยอ
เด้งลูกชิ้นปลาลูกชิ้นปลา

นี้มาดูวิธีการทำกันบ้างนะครับว่าทำยังไง
อยากรู้จริงว่าไอ้ไข่ฟูนี่มันวิธีการยังไงนะ

ถึงเอาไปปั่นอะ เป็นก้อนก้อนเป็นชิ้นชิ้นใช่ไหม ลูกค้าบางคนอาจจะไม่ชอบ ใช่จะได้
จะได้ทานง่ายเพราะว่าปกติถ้าเราใส่เป็นชิ้นเนี่ยเขาก็จะเขียออกไม่ค่อยกิน
แล้วก็น้ำปลา น้ำมะนาว น้ำพริกเผา

ค่ะน้ำข้นแล้วก็นมสดแล้วก็จะเป็นเส้นปลานะคะ
เส้นปลาอยู่ไหนมาเดี๋ยวผมช่วยเอามาลวกก่อน

ซุปก็จะมีกระดูกหมูกระดูกไก่ ไก่ห้ากระดูกห้า เยอะไหมกี่กิโล
ไก่ห้าหมูห้าเลยเหรอ ต้มกี่ชั่วโมง ค่ะ ต้มตั้งแต่ตีห้าจนเจ็ดโมงอะค่ะลูกค้ามาค่ะ สองชั่วโมงเลย
น้ำซุปสูตรของพี่ติ๊กนี้นะคะนอกจากจะเคี่ยวด้วยกระดูกหมูและกระดูกไก่แล้ว
ยังใส่สมุนไพรจีนอีกห้าชนิดเพื่อเพิ่มความหอมและรสชาติที่เข้มข้นกลมกล่อม
ทำเอาถูกอกถูกใจลูกค้าที่มาทาน
ถึงขั้นบางวันเนี่ยยังไม่ทันจะถึงเวลาปิดร้าน
น้ำซุปเขาก็หมดเกลี้ยงหม้อไปแล้วล่ะค่ะ

ทำไงเนี่ย อันนี้ใช้ไข่อะไรเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ใช้ไข่อะไร ไข่ไก่ แยกไข่แดงขาวไหมไม่ เอาน้ำซุปร้อนๆขึ้นมานิดนึงนะคะนี่เป็นไข่ไก่ อย่างเดียว
ปั่นรวมกัน จากนั้น น้ำร้อนๆใส่ไข่ลงไป ปั่นรวมกัน แล้วมันก็จะฟูขึ้นมา ใช่ เหมือนไข่น้ำงี้ อ่านี่มันก็จะสุกพอดีแล้วก็กลายเป็นน้ำ

เสร็จแล้วเรียบร้อยกับเมนูที่มีชื่อว่า

ทะเลน้ำข้นไข่ฟูไข่เด้ง

เอาล่ะตอนนี้ก็พร้อมจะชิมเส้นปลา

ทะเลน้ำข้นไข่ฟูนะครับผม

โอ้โหสีสันนี่มันแม่

โอ้โห

ค่ะ อืม
เปิดร้านมาตั้งแต่ตลาดเปิดเลยนะคะ

แล้วจุดเริ่มต้นของการทำก๋วยเตี๋ยวไอเดียไข่ปูนี่เกิดขึ้นได้ยังไง
ก็จะไปเห็นที่เขาทำอะแล้วมันแบบน่าทาน
ก็เลยเอามาลองปรับลองผิดลองถูกดู

เขาคือรับคนมาขายอย่างนี้

เออช่วงเช้าเราว่างเราก็มาลองขายดู

แล้วพอดีเจ้าของร้านเขาไม่มีเวลาก็เลยได้ทำเองเลย

มันจะมีเลยป้ายรถเมล์มานิดนึงมีมีที่เลี้ยวรถเข้ามาจอด

ครับผมก็สามารถมาได้ทุกวันเปิดทุกวัน
วันจันทร์ถึงวันศุกร์ค่ะหยุดทุกวันเสาร์อาทิตย์แล้วก็วันหยุดนักขัตฤกษ์

เปิดพร้อมขายก็เจ็ดโมงถึงบ่ายโมง

โอเควันนี้ต้องขอบคุณมากนะครับผม
ช่วงหน้าเราจะพาไปฟินกับบะหมี่เป็ดย่างเนื้อฉ่ำๆกันบ้างแต่
ตอนนี้อดใจรอสักครู่กลับมา on tour กันต่อในช่วงหน้า